อย่างครอบครัวของคุณออสโอภาษทศพร
ก็สูญเสียคุณพ่อวัยแปดสิบเอ็ดปีอย่างไม่มีวันกลับนั่นเอง
เห็นในภาพคุณพ่อนั่งอยู่ตรงกลางนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะนี่คือคุณพ่อสุดใจทศพรนะคะวัยแปดสิบเอ็ดปี
คุณพ่อเป็นข้าราชการบำนานกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
จากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้เองค่ะ
และมีการขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพณศาลาแปดวัดสมณัฐวิหาร
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงในวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ
และเช่นเดียวกันกับความสูญเสียของดาราสาววิกหมอชิดนะคะคุณเตยกัญญากรค่ะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อจรรย์พินิษฐ์ไปอย่างกระทันหันค่ะ
แล้วก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขน
เป็นเวลาสามวันนะคะก่อนจะมีการชาปนกิจศพ
วันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปด้วยค่ะ
สูญเสียเยอะมากนะคะตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ